มีความเคลื่อนไหวจากอดีตนายกทักษิณนะครับ
เพราะว่าอดีตนายกบอกว่ามีคนเนี่ยตัดต่อเอาภาพหน้าของอดีตนายกทักษิณ
ไปประกบคู่กับนายไซสนะ แล้วก็ตั้งทนายแล้วนะครับ
ว่าให้เอาผิดดำเนินคดีกับคนที่ตัดต่อภาพเหล่านี้
พร้อมทั้งบอกด้วยว่าถ้าเกิดว่าประเทศจะกลับเข้าสู่ความปรองดองเนี่ย
ให้หยุดใส่ร้ายป้ายสีสร้างเรื่องที่เป็นเท็จ
เพราะว่าที่ผ่านมาตัวเองก็ตกเป็นเหยื่อมาโดยตลอดนะครับ
ในขณะที่พลเอกประวิทย์วันนี้ก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับ
เพราะว่าสื่อมวลชนไปถามว่ามีข่าวจากโซเชียลในลาว
เขาบอกว่าปล่อยตัวนายไซสนะได้แล้วเพราะว่าไม่มีหลักฐานที่ชัดเจน
พลเอกประวิทย์ก็บอกว่าถ้าไม่มีหลักฐานตำรวจไม่จับแน่นอน
ดังนั้นทำคดีอย่างรัฐกลุ่มแล้วก็ขอสื่อมวลชนนะครับว่า
อย่าเอาเรื่องในโซเชียลเนี่ยมาถาม เพราะว่านักโซเชียลบางคนเนี่ยก็ชอบเขียนเรื่องราวต่างๆ

โดยพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับ
อย่างที่บอกนะครับว่าขอเถอะ อย่านำเรื่องราวในโลกโซเชียลเนี่ยมาถาม
ชาวโซเชียลเนี่ยเขาก็ไม่ได้เกี่ยวกับการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่อีกด้วย

อย่างนี้เดี๋ยวเขาต้องมีพยานหลักฐานนะ
ในเรื่องของนี้คดีพวกนี้นะฮะเขามีพยานหลักฐาน
แล้วเดี๋ยวเขาก็มีการติดต่อประสานงานกันนะ
มันไม่ได้เกี่ยวกับในเรื่องของความเรื่องของทางด้านเจ้าหน้าที่เลย
ให้เข้าแจ้งความเพื่อดำเนินคดี
กับคนที่บิดเบือนตัดต่อภาพของอดีตนายกทักษิณ
กับนายไซสนะ แล้วก็โพสต์ข้อความในเชิงใส่ร้ายป้ายสีนะครับ
ทำให้เกิดความเสียหายรวมทั้งให้ดำเนินคดีกับคนที่แชร์ภาพต่อๆด้วย
ซึ่งก็ถือว่าเป็นความผิดตามอาญาประมวลกฎหมายอาญาและพรบคอมพิวเตอร์
พร้อมเรียกร้องให้หยุดแชร์ภาพตัดต่อที่ไม่จริง และบอกได้ว่าประเทศจะปรองดองไม่ได้เลย
ถ้าหากว่ายังนำเรื่องราวที่เป็นเท็จมาใส่ร้ายป้ายสีกันนะครับ